อีกสักหนึ่งพิธีกรรมแล้วกันเขาบอกว่าทำแล้วดีดียังไง
ดีตรงที่ว่าหลับแล้วได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนครับ

แล้วก็มีการห่มพระคุมไว้แบบนี้ด้วย

ทั้งหมดเลยอารมณ์ว่าหลับแล้วหลับจริงหลับแบบกลเลยอะ
คือต้องหลับให้คือแกล้งหลับนั่นแหละแต่ต้องให้กรนด้วย
เพื่อให้รู้ว่าหลับสนิทหลับอย่างมีความสุข
สมจริงสมจังสักพักพอปลุกให้ตื่น
ยังไงล่ะวิธีการผู้ร่วมพิธีต้องทำเสียงไก่ขันสาม
ครั้ง เอกเอกเอกเอกเอกเอกเอก ไก่หรือโซปราโน่เนี่ยมีเสียงประสานด้วย สาม

เมื่อนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น
เมื่อนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน

อย่าได้แพ่วผ่านญาติพี่น้องทั้งหลาย

เพื่อนบ้านก็จะมาร่วมแสดงความยินดีด้วย

ขอขอบคุณคลิปนี้กับพิธีกรรมดีแบบนี้นะครับ

ของคุณคณิดาหนึ่งห้าครับ